เหตุการณ์ประทะกันที่มัศยิตกรือเซหลายคนมองว่านี่คือจุดเริ่มต้น
ของความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ว่าในมุมของญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า
นี่คือบทเรียนที่สำคัญ ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
นางคอลียอฮาหลี พร้อมด้วยญาติของผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ปะทะที่มัสยิดกรือเซะเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
เดินทางไปยังมัศยิตแห่งนี้อีกครั้ง
เพื่อร่วมกันละหมาดฮายัตขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้า
ทรงประทานความสันติสุขให้เกิดขึ้น
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทุกคนทราบดีว่า สิบสอง ปีก่อน ที่นี่เป็นที่หลบซ่อนตัวของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกว่า สามสิบ คน
หลังก่อเหตุใช้อาวุธสงครามกราดยิงฐานปฏิบัติการตำรวจ
ซึ่งอยู่ห่างจากมัสยิดกลือเซะสองร้อยเมตร
เป็นเหตุให้ตำรวจเสียชีวิตและบาดเจ็บ
ก่อนจะล่าถอยเข้าไปหลบในมัศยิต
เจ้าหน้าที่ต้องปิดล้อมและเกิดการปะทะจนมีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คน
และเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้จนถึงปัจจุบัน
นางคอลิยอบอกว่าอยากให้เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นบทเรียน
เพราะต่างฝ่ายก็สูญเสียเหมือนกัน
ต้องหาทางออกร่วมกันในการแก้ปัญหา
แต่หากยังปะทะคารมก็ไม่สามารถสร้างความสงบสุขได้
แล้วก็ มีการเขียนป้ายติดป้ายตามท้องถนนอะไรต่างๆเนี่ยเราดูลักษณะแบบนี้แล้วเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะหาความความสงบสุขได้ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่พวก
เราเนี่ยมีมีมีความต้องการสันติสุขจริงๆเนี่ยเราคิดว่าทุกคนจะต้องยุติยุติการเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการก่อเหตุอะไรก็ตาม
นอกจากนี้ยังพูดความรู้สึกแทนญาติผู้สูญเสีย
ว่าทุกคนเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ไม่ต้องการให้เอ่ยชื่อผู้ตายในเชิงประนาม
เพราะผ่านมา สิบสอง ปี ญาติญาติทำใจได้แล้ว
แต่เมื่อกล่าวถึงผู้ตายว่าเป็นผู้ร่วมก่อความไม่สงบ

แผลเราหายแล้วพอหลังจากมีข่าวมีข่าวต่างๆออกมาว่ามีการเขียนป้ายประนามเขียนป้ายต่อต้านเขียนป้ายด่าคนนั้นคนนี้มามันมันมันกระทบกับความเป็นอยู่ของพวกเราเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าสังคมจากที่เคยลืมแล้วลืมกรณีกระเซะไปแล้วเนี่ยก็ต้องมามามานึกถึงอีกรอบใหม่ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ย
แม้เหตุการณ์นี้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่สงบ
แต่ในมุมของญาติผู้เสียชีวิตที่ทุกวันนี้ทำใจได้แล้ว
บอกว่าไม่อยากให้นำเหตุการณ์นี้มาเป็นข้อต่อรองในการสร้างความวุ่นวาย
อยากให้ทุกฝ่ายยกเป็นบทเรียนและถอยคนละก้าว
จนต่างฝ่ายหยุดเคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีก